คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
มีรถคันหนึ่งเหมือนเขากำลังจะออกมาจากทางซ้ายรถคันนี้ก็บีบแร่เตือน
แต่รถคันนี้ไม่พอใจโอ้โหขับตามเลยอะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ เอาถ้าเห็นผมจะบีบแตรบ่เป็นไร บีบแตรแล้วมีปัญหาไหมล่ะ เตือนน่ะเตือน ว่ายน้ำมาไม่เห็นรถเหรอ แล้วทำไมอะ มีเด็

นี่นะคะก็คือจริงแล้วต้นคลิปเนี่ยรถที่อยู่ทางฝั่งซ้ายก็คือรถกระบะสีเทาดำเขาจะออกมาแบบนี้
ภาพจากกล้องหน้ารถรถคันที่มีกล้องหน้ารถเขาบีบแตร่เตือนแต่กลายเป็นว่ารถกระบะสีดำเมื่อสักครู่เนี่ยไม่พอใจ

ขับตามไปจนไปจอดต่อว่าต่อขานกันตามอันนี้ค่ะแล้วมันไม่จบนะเขาตามไปโอ้โหเดี๋ยวค่อยไล่ให้ฟัง
แล้วรถกระบะคันนั้นไม่มีป้ายทะเบียนด้วยซ้ำ
ขับออกมาจากหมู่บ้านพฤกษาสามซอยวัดลาดประดุกอำเภอบางบัวทองนนทบุรีนะคะนี่

แล้วประเด็นคือมีการต่อว่าต่อขานกันไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้
เจ้าของคลิปอะค่ะเขาก็ขับไปเรื่อยขับไปนู่นเข้าไปในปั๊มน้ำมัน
รถกระบะสี่ประตูสีเทาดำยังไม่ยอมนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวค่อยดูนะคะคือรถคันนี้จะเข้าไปในปั๊ม
กลายเป็นว่ารถกระบะสี่ประตูสีเทาดำไปดักรอหน้าปั๊มเลยอะ
แล้วก็ขี่ขับขออภัยขับรถเนี่ยแล้วมาปาดหน้าแบบนี้
คือไม่ยอมไม่ยอมประเด็นก็คือแค่การบีบแตร่ใส่
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยคุยกับเจ้าของคลิปนะคะ
นายพิศนุพงศ์โคชาอายุ
เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีอาชีพขับรถรับจ้างขนส่งส่งของทั่วไปนี่แหละ
วันเกิดเหตุ ยี่สิบแปด มิถุนายน ห้าโมงเย็น
ไปรับตะกร้าพลาสติกจากโรงงานที่อยู่ในซอยวัดลาดประดุก
จะไปส่งที่อุดรธานี
ขับรถออกมาเห็นกระบะพุ่งออกมาจากทางหมู่บ้านฝั่งซ้าย
เขาก็บีบแร่เตือนแล้วก็หักหลบนิดนึง
แต่กระบะคันนั้นน่ะก็คือสีเทาดำคันนั้นน่ะไม่พอใจ
ตามหลังมากระพริบไฟใส่จอดเถียงกันแล้วก็ตามไปจนถึงปั๊มถึงอะไร
แล้วในรถกระบะคันนั้นน่ะนะคะเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าลองสังเกตดู
มีผู้ชายอายุไม่เกิน สามสิบ สามสิบห้า ประมาณนี้เป็นคนขับ
มีผู้หญิงวัยรุ่นนั่งอยู่ในรถอีกสามคน นี่ค่ะ ครับ
แล้วสุดท้ายคือแบบไม่ยอมให้แซงไม่อะไรตีคู่อย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
คนขับกระบะเปิดกระจกคว่างไม้เบสบอลใส่ด้วยนะคะ
คว่างไม้เบสบอลใส่แล้วก็ขับหนีไป
เตือนปุ๊บอ้าวผมแซงไปอยู่หน้าเขาได้แล้ว เขาต่อไฟเรียกผม ผมก็จอด จอดลงไปก็ตามที่พี่ได้
กินอะผมก็ถามว่ามีอะไรครับ เขาก็บอกว่า อ่า บีบแตรทำไม อะไรยังไงเนี่ยแหละพี่ตามใน คลิปเลย ครับเขาก็บอกว่า อ่า ผมก็บอกว่าผมบีบเตือนเพื่อไม่ให้มันเกิดอุบัติเหตุอะแล้วทำไม อย่าง นั้นมันก็เลย อืมครับ อืม
ขึ้นปากขึ้นเสียงกันนะพี่ เราก็พยายามแซงหนีแต่มันไม่ให้ผมแซงหนีผมก็เลยอะจอดเติมน้ำมันอยู่ในปั๊ม แข่งกับเขา
คุณผู้ชมส่งข้อความมาในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิ วส์โชว์เยอะมากเลยครับ
คุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะต่อไปนี้เนี่ยโรงงานผลิตรถยนต์
ไม่ต้องผลิตแตรรถยนต์เลยละมั้ง
พอกดบีบแร่ทีไรเนี่ยมีปัญหาทุกที

ตอนแรกที่ออกมาอย่างนั้นเป็นผมผมก็บีบนะ
ก็ต้องเตือนไงคะเพราะว่าคุณพุ่งออกมาแล้วรถ
เจ้าของคลิปเขากำลังขับตรงในทางของเขาปกติ